ตำรวจให้ข้อมูลเมื่อวานนี้บอกว่า
พฤติกรรมแล้วก็แรงจูงใจที่เขาทำร้ายแฟนสาว

เรื่องของหุ้นเรื่องการสอนการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ย
เพราะว่าเขาไปเปิดคอร์สสอนคนละหมื่นห้า
เก็บเงินมาตั้งหลายคนแล้วก็ไม่ได้สอน

หาเหตุผลอะไรไม่ได้ก็เลยเอาวิธีนี้แล้วกัน
ว่าเนี่ยแฟนผมโกงเงินผมไปอะไรผมไปเนี่ย

ยื่นเรื่องร้องเรียนขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
โดยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

มีผู้เสียหายที่สมัครเรียนคอร์สธุรกิจหุ้นฟอเร็กซ์
จริงมีเยอะกว่านี้แต่วันนี้มาร้องเรียนสี่คนนะครับ
หนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่า
หลังจากที่เห็นคลิปวิดีโอยูทูป
แล้วก็กลุ่มเฟซบุ๊คที่มีผู้ติดตามกว่าหนึ่งหมื่นราย
ซึ่งก็เห็นว่าเออเขาก็มีการนำผลความสำเร็จในการเทรดหุ้น
มีการเบิกถอนเงินผ่านบัญชีธนาคารหลักล้านบาทที่เอามาแสดง
ก็เลยเชื่อว่าต้องเป็นคนที่มีความรู้
ประกอบกับคอร์สที่เปิดเป็นคอร์สที่สอนตลอดหนึ่งปี
เรียน๑ปีเขาสอน๑ปีนะคุณเขียนมาสอน
ไม่ใช่หมื่นห้าแล้วมาเรียนครั้งเดียวแล้วจบ
แล้วก็เปิดให้คำปรึกษาอะไรพวกนี้ด้วยก็เลยตัดสินใจว่าเออสมัครนะครับ
พอโอนเงินไปให้แล้วเขาก็ให้ลิงก์มาเพื่อให้เข้าไปดูคลิปวีดีโอในการสอน
พอเข้าไปดูแล้วแบบโอ้โหมันไม่มีอะไรเลยอะ
คือมันไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วที่ผ่านมาก็มีอยู่ครั้งเดียว
ไม่เคยถ่ายทอดสดการสอนตามที่ระบุไว้ว่าจะมีกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
ติดตามทวงถามไปก็บ่ายเบียงอ้างว่ามีปัญหาสุขภาพบ้าง
มีปัญหาครอบครัวบ้างเลื่อนการสอนหลายครั้งหลายหน
จนกระทั่งล่าสุดนี่แหละในเพจเฟซบุ๊กเขาก็ถ่ายทอดสดการทำร้ายแฟนสาว
ก็อ้างว่าแฟนสาวเอาเงินไปไอ้ค่าเรียนต่างเหล่านี้ที่คนโอนมาเนี่ยแฟนสาวโกงไป
เพื่อที่จะหาแพ้ในการรับผิดชอบเรื่องนี้เพราะว่าตำรวจบอกว่าพฤติการของในเอ็มแบบนี้เนี่ยมันคือช่อกงประชาชน
เพราะว่าไม่มีเงินคืนเขาไงไม่ได้สอนตามโปรแกรมที่ว่าสัญญิงสัญญากับเขาไว้นะครับ
ท่านวิราชัยบอกว่าผู้เสียหายมีสองลักษณะนะครับก็คือหนึ่งกลุ่มที่สมัครเพื่อเรียนอย่างเดียว กับสองกลุ่มที่สมัครเรียนด้วยแล้วก็ฝากเงินไปลงทุนด้วย
เบื้องต้นคาดว่ามีผู้เสียหายประมาณห้าร้อยคนมูลค่าความเสียหายกว่าหกล้านบาทนะครับซึ่งจากการสอบสวน นายชัยชนะนะตำรวจพบว่านายชัยชนะนายเอ็มเนี่ย

ว่าเหตุทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้น
ทำเพื่อกลบเกลื่อนปัญหาเรื่องนี้ด้วย
แล้วก็ยังพบว่ามีการระดมเงินทุนเพื่อเอามาลงทุน
เพราะฉะนั้นนายเอ็มชัยชนะเข้าข่ายลักษณะช่อกงประชาชนอย่างแน่นอน

ใครที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
คิดว่าถูกนายเอ็มหลอกลวงแบบนี้
ไปแจ้งความได้เลยไม่ต้องเข้ามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้

แล้วเดี๋ยวเขาจะโอนเรื่องโอนสำนวนคดีมาให้กับ